ถ้าคุณอยากได้คุณต้องไปขอเจ้าแม่ตะเคียนอีกที่นึง
มีเหมือนกัน ที่จังหวัดสุรินทร์ก็มีเจ้าแม่ตะเคียนว่ากันว่าอายุกว่าสามร้อยปี มีอีกเหรอ
แล้วก็มีเรื่องราวเรื่องเล่าต่างเกี่ยวกับเจ้าแม่ตะเคียนนี้
ด้วยคุณผู้ชมตั้งใจฟังดีๆนะคะเผื่อได้อะไรดีๆกลับไป
ไปกันที่จังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมเพราะตะเคียนยักษ์ที่ว่านี้นะคะ
อยู่ที่อบตดอนแร็ดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
ที่นี่เขาทำโครงการขุดแก้มลิงขนาดใหญ่อะค่ะก็ต้องมีการขุดดิน
ปรากฏว่าขุดแล้วก็ไปเจอต้นตะเคียนที่เห็นอยู่นี่แหละ
คาดกันว่าอายุน่าจะราวๆสามร้อยปีลำต้นขนาดสองคนโอบ
ยาวไม่น้อยกว่าสามสิบห้าเมตรนะคุณผู้ชม และที่แปลกกว่าต้นตะเคียนอื่นๆก็คือ ครับ
ที่บริเวณลำต้นในหลายจุดนี้นะคะจะมีลักษณะคล้ายกับหินเนี่ย
ห่อหุ้มเปลือกต้นตะเคียนไว้อีกทีเนี่ยอย่างนี้คุณผู้ชม
เหมือนมีหินเคลือบผิวต้นตะเคียนอยู่เนี่ยค่ะ
สว่างจังหวัดสุรินทร์เล่าให้พวกเราฟัง
บอกว่าเมื่อคืนก่อนนะป้าฝันเห็นเจ้าแม่ตะเคียนต้นนี้แหละ
วันนี้ก็เลยเอากล้วยมาถวายอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความฝันของคุณป้าเขาแต่คุณป้าก็เล่าอีกว่า
เรื่องลี้ลับที่เคยเจอมาก็คือว่าเมื่องวดที่แล้วอะงวดที่แล้วอะตัวเองและชาวบ้าน
ก็ออกมาเสี่ยงโชคกันตามปกติค่ะ แต่มีชาวบ้านคนหนึ่ง ค่ะ
อยากจะไปบูชาส่วนตัวก็เลยแกะเอาเปลือกต้นตะเคียนเอาไปด้วย
คิดว่าจะเอาไปบูชาที่บ้าน แต่สักพักหนึ่งคนทรงเจ้าเดินเข้ามาชี้หน้า
แล้วก็ต่อว่าคนที่แกะเปลือกต้นตะเคียนนี้ไป บอกว่าจะเอาหนังไปทำไมแยกหนังไปทำไม ครับ
เนี่ยคนนั้นตกออกตกใจก็เลยรีบเอาเปลือกต้นตะเคียนมาเก็บไว้ที่เดิม
เหตุการณ์นี้นะชาวบ้านก็เลยตกออกตกใจกันไม่มีใครกล้าที่จะแยกชิ้นส่วน
หรือเอากลับไปบูชาที่บ้านเลยอะค่ะ นอกจากนี้นะคุณผู้ชมคุณป้าทองมีก็ยังบอกอีกว่า ครับ
มีนายกอบตดอนแรดก็คือสิบเอกพจน์กุลัดนามเล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้รับเหมาเนี่ย
ฝันประหลาดเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละเขาฝันว่ายังไงไปฟังจากปากอบตดอนรัฐกันเลยค่ะ
ผู้รับจ้าง เขาบอกว่าฝัน ฝันบริเวณที่ขุดเนี่ยมีแต่ขุมทองสมบัติ
มากมายมหาศาล แล้วก็ มีแต่ฝันดีๆต่อต้องมีลักษณะของการจัดมหรสพ
ร่าเริงต่างๆแต่ก็เหมือนว่ายัง ในความฝัน
ยังไม่ได้ทำพิธีให้กับทางตามความเชื่อของชาวบ้าน
ครับ ก็หลังจากนั้นก็ได้ดำเนินการ ชักลากขึ้นมา ลากขึ้นมาก็ประมาณ
สิบกว่าต้นนะ สิบกว่าต้น ตามที่เห็นอยู่ในภาพนี่แหละ ครับ
หลังจากนั้นความศรัทธาก็ มากมาย เคยมีความเชื่อหรืออาถรรพ์อะไรไหมฮะ
ก็หลายหลายคนที่ที่เล่าให้ฟัง เดือนพฤศจิกาแล้วก็เห็นชาวบ้าน เป็นยังไงบ้าง
อยากได้เปลือกได้อะไรไปบูชาเนาะ ก็ดูเหมือนว่า ครับ
เอากลับคืนหมด ต้องเอากลับคืนคล้ายกับว่าท่านไม่ให้เอาไปประมาณนั้นน่ะ
ประมาณเป็นยังไงบ้างครับเขาว่ายังไง นอนไม่หลับบ้าง
นั่นไงเป็นเรื่องราวอภินิหารเรื่องราวลี้ลับที่เขาเล่ากันมาเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่ามันจะมีเกล็ดขาวคล้ายกับเกล็ดเกลือ
ซึ่งก็เดากันว่าที่บริเวณแก้มลิงนี้เนี่ยอาจจะเป็นอุโมงเกลือด้วย

ทำให้สภาพต้นตะเคียนยังสมบูรณ์อยู่นะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่คนที่อายุเก้าสิบปีขึ้นไปเนี่ย
ก็ยังไม่เคยรู้เลยนะว่าแถวนี้เนี่ยมีต้นตะเคียนด้วย
แสดงว่าเดากันว่านางไม้ตะเคียนเนี่ยน่าจะมีอายุเกินกว่าร้อยปี
เป็นสองสามร้อยปีกันแน่นอนเลยนะคะ
หลังจากนี้ก็จะนำไปให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชาสการะตามความเชื่อล่ะค่ะ
แต่ใครจะโชคดีไม่ดีอันนี้มันก็ต้องอยู่ที่บุญที่ทำมาด้วย
ไม่ใช่ว่าจะมาขอพรแล้วจะได้เลยทันทีทุกคนนะคุณผู้ชม

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวสารแบบนี้นะ